เราจะฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าไปด้วยกันนะครับ

ในการฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โควิด สู้โค วิด

ร้านนี้เลยค่ะขอแนะนำ
ร้านสวนกล้วยป้าแก้วค่ะคุณผู้ชม
บอกเลยว่ากล้วยของป้าแก้วเลิศมากจริง

ก็คือกล้วยอาบแดดคุณชนะ
เดี๋ยว กล้วยอาบแดดเป็นยังไง กล้วยอาบแดด
คือกล้วยตากนั่นเอง ก็ต้องไปกินที่จังหวัดตาก ไม่ใช่ กินที่ไหนก็ได้
ไม่ใช่แค่นั้นกล้วยอบหนึบหนับก็มี
เคี้ยวสนุกปากเด้งดึงเลยทีเดียว

แก้วจะใช้กล้วยน้ำว้าพันมะลิอ่อง
แล้วปลูกแบบออร์แกนิคร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไม่มีการปรุงแต่งรสชาติหรือสารกันเสียใด
เพราะฉะนั้นความหวานที่ได้มาจากกล้วยกันจริง

ร้านสวนกล้วยป้าแก้วค่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะหนึ่ง สอง สามแชะจ้า

รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะคะ

แล้วเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทรีวิวสินค้ากับโครงการ
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

เฮ้ยพอมาฝากร้านกับไทยรัฐแล้วเขาขายดีขึ้น

ยอดการซื้อการสั่งของที่มากขึ้น

คุณผู้ชมก็ใครนะครับ
ที่อยากจะฝากร้านกับทางไทยรัฐทีวีของเราง่ายมากนะครับ

ก็ไปให้ถูกช่องทางแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ